มาดูอุบัติเหตุที่น่าสลดมากค่ะ
เกิดขึ้นช่วงดึกที่ผ่านมาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งได้
พ่อแม่ลูกสามคนเดินข้ามถนนแล้วมีรถกระบะขับมา
แล้วพุ่งชนทั้งสามคนนี้
ค่อยเดินค่อยข้ามแต่รถที่ขับมาขับเร็ว

เนี่ยค่ะนี่คือถนนหน้าปั๊มน้ำมันปตทฝั่งตรงข้ามโรงเบียร์แปดริ้วนะคะ ครับ
ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
พอชนไปแล้วเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม แม่ กับลูกชายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ส่วนพ่อบาดเจ็บสาหัสต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
แล้วลูกชายเนี่ยนะกำลังจะบวชเดือนหน้า มาถูกรถชนเสียชีวิต
แล้วสามคนพ่อแม่ลูกเขาเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตการกุศล
เป็นคอนเสิร์ตการกุศลหาเงินไปซื้ออุปกรณ์เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้า
ให้กับสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเศร้า
นำไปช่วยเหลือคนประสบอุบัติเหตุ
โอ้โห ก็เลยเลิกดึกตีหนึ่ง

แล้วคาดว่าคนขับรถกระบะที่มาชนพ่อแม่ลูกสามคนนี้เมาค่ะ
คือกระบะชนเขาแล้วเนี่ยไปชนรถเก๋งอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างทางนะ

สภาพคือคนขับเมาอะ
ญาติพี่น้องเขามาเจอเนี่ยหูเขาแบบ

คือคุณแม่กับลูกชายที่เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
คุณแม่ชื่อว่านางการะเกดทรัพย์พ่วงค่ะอายุสี่สิบเก้านะคะ
ลูกชายชื่อว่านายพัฒระทรัพย์พ่วงอายุ
ส่วนคุณพ่อที่บาดเจ็บสาหัสนำส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
ชื่อว่านายสุนทรทรัพย์พ่วงค่ะ
คนขับรถกระบะก็เจ็บด้วยนะคะ
แล้วตอนเกิดเหตุเห็นชัดเลยว่าเมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวคนขับรถกระบะไปส่งโรงพยาบาลก่อนด้วย
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
จุดนี้เป็นถนนเส้นทางตรงนะคะ
ดังนั้นรถที่ขับผ่านไปผ่านมาก็เลยขับค่อนข้างเร็ว
รถกระบะที่ชนร่างพ่อแม่ลูกยังมีรอยเลือดอยู่เลย
แล้วก็บนพื้นยังมีร่องรอยของอุบัติเหตุเต็มไปหมดเลยนะคะ
ยาวไปจนถึงหน้าอาคารพาณิชย์แถวนั้นน่ะ
คุณระวีการนักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของอาคารตรงนั้น
เขาให้ข้อมูลว่าช่วงเกิดเหตุเขาหลับอยู่นะคะ
เพราะว่าช่วงเกือบเกือบตีหนึ่งได้แล้วได้ยินเสียงดังมาก
ก็ลงมาดูเหตุการณ์ก็เห็นว่ารถกระบะคันนี้คันที่ชนร่าง
พ่อแม่ลูกสามคนนี้นะคะไปหยุดไปจอดอยู่หน้าอาคารเขาพอดี
แล้วเขาเห็นเลยว่าคนขับดูเหมือนไม่ค่อยได้สติ
เจ้าหน้าที่ก็นำคนขับกระบะขึ้นรถพยาบาล
เจ้าของอาคารบอกว่าโชคดีนะที่เขาไม่ได้จอดรถบรรทุกเอาไว้
ไม่อย่างนั้นรถบรรทุกก็อาจจะถูกพุ่งชนไปด้วย
คือหน้าตึกเขาอะค่ะมีเสาไฟฟ้ามีทางเท้า
และเสาไฟฟ้าแล้วก็ทางเท้าข้างหน้าตรงนั้นก็พังเสียหายนะคะ ยับเยินข้างหน้าพัง ข้างหลังพังแล้วก็เขาก็นั่งอยู่ในรถนะเขาไม่ลงมานะ เขาน่าจะ
หรือว่าจะเมาหรืออะไรเราก็ไม่รู้เนอะ ตรงยูเทิร์นจากนี่มาประมาณ ห้าร้อยเมตร นะ ผมว่าน่าจะวิ่ง มาประมาณร้อยกว่า
เพราะว่าคนที่เขาเห็นเขาว่าพุ่งมาเร็วมาก
เพราะว่าอยู่ปั๊มเขาเห็นคนเยอะคนเยอะอยู่ปั๊ม
เพราะว่าญาติเขาก็มาข้ามมาก่อนไงสองคน
แล้วก็ชนเขาแรงจนเขากระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางนะคะ
แล้วก็ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะทางญาติของผู้เสียชีวิต
มนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ทุกคนยังทำใจไม่ได้นะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนในครอบครัว
ทีมข่าวของเราไปที่วัดคุ้งกลางอำเภอคลองเขื่อน
จังหวัดฉะเชิงเศร้าเจ้าหน้าที่นำศพให้ทางญาติ
จัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรม
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชม
นางการะเกดทรัพย์พ่วงผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นน้องสะพ้ายของ
พลตำรวจโทสุธินทรัพย์พ่วงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
โผล่กอดผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
คือเป็นภาพที่สะเทือนใจทุกคนในครอบครัวคือทำใจไม่ได้จริง
นักข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนสนิทของนางการะเกดผู้เสียชีวิตนะคะ
เธอบอกว่าเธออยู่ในเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
เธอเล่าให้ฟังว่าเขาก็นัดกันไปงานคอนเสิร์ตการกุศล
จัดซื้ออุปกรณ์เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าให้กับสมาคมสงเคราะห์การกุศล
สถานที่จัดงานก็คือโรงเบียร์แปดริ้ว
พอคอนเสิร์ตจบ ผู้เสียชีวิตพร้อมครอบครัวก็ออกมา
ข้ามถนนหน้าโรงเบียร์เพื่อที่จะไปเอารถที่จอดไว้ในปั๊มน้ำมันฝั่งตรงข้ามอะค่ะ
กำลังข้ามถนนอยู่เขาก็มองซ้ายมองขวาเขาก็ข้ามด้วยความระมัดระวังนะ
แต่กระบะขับมาเร็วแล้วก็เหมือนกับไม่แตะเบรกเลยอะ
ตัวเพื่อนบอกว่าเห็นจังหวะที่รถกระบะชนแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
เห็นอีกทีเนี่ยคือเขาข้ามเกาะกลางมาแล้ว เดินมาได้สักประมาณสองเก้า
แล้วพี่เขาก็จับมือกันสามคนแล้วเขาก็ดูซ้ายดูซ้ายมือว่ามันมีรถไหม
แต่เหมือนเหมือนจะมีรถเขาก็เลยจุดหยุดแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เดินถอยหลังกลับมา
แล้วมันไม่ทันคือพอเขาจับมือแล้วเขามองหน้ากันเสร็จแล้วรถกระบะก็มาเลย
แล้วพี่สามคนคือพี่ผู้หญิงเป็นคนยิงคนแรก แล้วก็มาลูกชายแล้วก็พ่อ
ทั้งสามคนก็ กระเด็นขึ้นฟ้าแต่เร็วมากคือเหมือนวิ่ง เหมือนวิ่งเหมือนไม่มีคนอะ
รถวิ่งมาเหมือนไม่มีคนไม่มีเบรกไม่มีอะไรเลย
ณวินาทีนั้นคือไม่ได้สนใจแล้วว่ารถจะมีมาอีกไหมคือวิ่งไปดูพี่ผู้หญิงก่อนเลย
พอมองไปเรื่องเบื้องล่างเขามันไม่ไหวแล้ว
ก็เลยรู้ว่าพี่เขาตายก็เลยอยู่แค่ตรงนั้น
พอมีสติก็เริ่มไปดูหลานชายเขาไม่อยู่แล้วเหมือนกัน
มีพี่คนนึงที่เขาไปช่วยเอาคนนั้นออกเพราะว่าเขาไม่สามารถหนีได้
เขาบอกว่าเปิดรถไปเนี่ยมีแต่กลิ่นเหล้า
หนูคิดว่า น่าจะเมาแล้วเขาไม่เบรกเลยหรือเขามองไม่เห็น
หรือเขาเดาใจคนข้ามถนนไม่ถูกว่าคุณจะไปไม่ไป
แต่จริงแล้วเมื่อเห็นคนแล้วไม่น่าจะเร็วขนาดนั้น
มันมีลางอยู่ว่าเออไปบ่นให้พี่เขาฟังว่าเออตาขวากระตุกนะวันนี้
แล้วก่อนหน้านั้นพี่เขาประมาณว่าเป็นห่วงเรานะ
พี่ยังอยากบอกเราไว้ว่าเออพี่รักเองอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเป็นน้องนะพี่อยากให้รู้ไว้
ยังเล่นยังลุกเต้นยังร้องเพลง

เลยณตอนนั้นยังยิ้มยังหัวเราะกันอยู่เลย
ช่วงแป๊บเดียวกระพริบตาทีเดียว
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงพี่เขาเลย

คุณขวัญนรินบอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดี
กับคนขับรถกระบะให้ถึงที่สุดเลยนะฮะ
เพราะว่า เมาแล้วขับนะครับ
ทำให้คนอื่นเนี่ยต้องมาสูญเสีย
เสียชีวิตไปสองศพสาหัสอีกหนึ่งคนนะครับ
ส่วนพี่สาวของผู้เสียชีวิต
บอกว่าตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คือครอบครัวนี้เขามีลูกชายคนโตด้วย
ซึ่งลูกชายคนโตของน้องสาวที่เสียชีวิต
ยังเสียใจที่แม่กับน้องชายต้องมาตายแบบนี้
ส่วนอาการของนายสุนทรน้องเขยนะครับ
ที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้อาการขาซ้ายหัก
ข้อมือขวาเส้นเอ็นขาด ต้องรับการผ่าตัดด่วน
แล้ววันนี้เนี่ยเจ็ดมิถุนายนเนี่ยเป็นวันเกิดของนายสุนทรด้วย
ซึ่งที่น่าห่วงพอกับเรื่องของอาการบาดเจ็บทางร่างกาย

ซึ่งครอบครัวบอกว่าสภาพจิตใจเนี่ยน่าเป็นห่วงมากในตอนนี้
เหมือนว่าเขายังรับไม่ได้คือมันเหตุการณ์ที่ว่ามันกระทันหันเกินไป เพราะว่าเดือนหน้าเขาก็จะบวชลูกเขาแล้วไงจับตัวบอกมาตลอดทาง ว่าเราไปบ้านเรานะเรากลับบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย ให้โจตามกลับมาด้วยลูกชายตามกลับมาด้วย
ของครอบครัวนี้นะครับบอกว่า เขาเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ส่วนน้องชายวัยยี่สิบสามจะอยู่กับพ่อกับแม่นะฮะ
ซึ่งตัวลูกชายคนโตอาทิตย์หนึ่งก็จะกลับบ้านหนึ่งครั้ง
ล่าสุดเพิ่งคุยกันว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้
เขาจะกลับบ้านมาหาพ่อหาแม่มาหาน้อง
แต่ก็มาเกิดเรื่องนี้ซะก่อนนะครับ
ตอนที่รู้ข่าวเขายังหวังว่า แม่กับน้องชายจะไม่เป็นอะไรมาก
แต่พอมาถึง พบว่าแม่กับน้องชายเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
เห็นแม่กับน้องเนี่ยเขาบอกเขารู้เลย ว่าอยู่ในสภาพที่คือแม่กับน้องไม่อยู่แล้ว
หลังจากนี้ก็ต้องทำหน้าที่ในการดูแลพ่อให้ดีที่สุดต่อไป
ถ้าบอกอะไรได้เนี่ยอยากบอกแม่กับน้องชายว่าไม่ต้องห่วงอะไร
เขาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการดูแลพ่อ
ศพที่โรงพยาบาลก็นั่นแหละครับมันมันก็มีโกรธบ้างครับแต่ว่า ทำไงได้ครับมันเกิดขึ้นไป
แล้วมันเป็นแบบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยครับก็ คงต้องปล่อยไปตามกระบวนการอะไร
ไปมันก็กลับมาไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว ดีแล้วครับ ครับก็ ร่างกายไม่เท่าไหร่ครับก็สภาพจิตใจก็น่าเป็นห่วงผมบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวจะผมจะดูแลพ่อเอง ก็ทาง
คุณพ่อบอกว่า เดี๋ยวสวด พระอภิษฐรรมศพครบเจ็ดวันก็ให้เก็บศพของแม่กับน้องเอาไว้ก่อน

รอให้พ่อหายดีก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อออกมา เดี๋ยวพ่อจะมาจัดพิธีชาปนกิจ
อืม ทีนี้ค่ะส่วนเรื่องการดำเนินคดีคนที่ขับรถกระบะเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องสอบปากคำคนขับรถกระบะอย่างละเอียดเพิ่ม
คือมีรายงานว่าทางคนขับรถกระบะรู้สึกตัวจากอาการบาดเจ็บ
แล้วก็พอสามารถให้ปากคำกับตำรวจได้เนี่ยก็จะมีการสอบปากคำคนขับรถกระบะเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องดูเรื่องของพยานแวดล้อมเพิ่มด้วยเบื้องต้นตอนนี้ก็เลยยังไม่แจ้งข้อหากับทางคนขับรถกระบะนะคะ
เขาก็ยังรักษาตัวอยู่เพิ่งที่จะรู้สึกตัว จากการตรวจสอบเนี่ยคนขับรถกระบะดื่มสุราขณะขับรถค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการรอผลตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเลือดว่าเกินกว่าค่ามาตรฐานหรือเปล่าแล้วถึงจะมีการแจ้งข้อหาต่อไป
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งไม่ได้หมายความว่าจะไม่แจ้งนะฮะยังไงโดนแน่โดนหนักแน่นะฮะ
คือต้องรณรงค์กันอีกสักเท่าไหร่ เรื่องเมาแล้วขับเนี่ยต้องตายอีกกี่ศพต้องเจ็บอีกกี่คนนะ จริง นะคะ
มันก็ยังมีคนแบบไปกินไปดื่มแล้วก็ขับรถ เป็นความประมาทของเราคนเดียวอะที่เราอยากจะดื่มอยากจะเมาแต่ก็อยากจะขับรถด้วยเนี่ย
แล้วครอบครัวอื่นเขาต้องสูญเสียขนาดไหน ไม่ใช่ว่าเขาไม่ระวังเนี่ยเขาก็ระวังกันแล้วก็ยังโดนเนี่ยนะฮะ ค่ะ